เมื่อช่วงค่ำวันนี้ก็ได้เกิดเหตุที่มีชายหนุ่มนะครับ
ขับรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ย่านถนนรัชดารามอินทรา
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตไป หนึ่ง คนบาดเจ็บอีก หนึ่ง คน
แต่ว่าหลังจากการสอบสวนก็ทราบนะครับว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
เกิดขึ้นก็เพราะว่าผู้เสียหายพยายามขับรถตามคนร้าย
ที่เพิ่งจะก่อเหตุปล้นทรัพย์ของเขาไป
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภาพิมลคลังโรจน์ศักดาครับ
หนุ่มนักเรียนนอกขับพุ่งชนจนแทบไม่หลงเหลือสภาพเดิมคันนี้
เป็นหนึ่งในของกลางที่ตำรวจนครบาลโคกคราม
เคลื่อนย้ายมาจากบริเวณถนนรัชดารามอินทาฝั่งขาเข้า
เขตคันนายาวกรุงเทพมหานคร
เพื่อใช้ในการประกอบสำนวนคดีการก่อเหตุปล้นทรัพย์
ของกลุ่มนายพานุพงศ์มีชนะผู้ตาย
จากคำให้การของนายนารินระบุว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสองนาฬิกาที่ผ่านมา
โดยขณะที่เขากำลังจอดรถที่ริมถนนแล้วลงไปคุยโทรศัพท์
ระหว่างนั้นก็มีรถจักรยานยนต์ของกลุ่มนายพานุพงศ์

ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะใช้มีดจี้คอนายนาริน
เพื่อปล้นโทรศัพท์ไอโฟนพร้อมเงินสด สี่พันเจ็ดร้อย บาทไป
ก่อนกลับขึ้นรถจักรยานยนต์เพื่อหลบหนี
เมื่อตั้งสติได้นายนารินจึงขับรถยนต์ติดตาม
เพื่อต้องการจะดูแผ่นป้ายทะเบียนของรถจักรยานยนต์ของกลุ่มคนร้าย
ด้วยระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรนะคะ ที่ผู้เสียหายได้มีการขับรถด้วยความเร็ว
ติดตามกลุ่มคนร้ายนะคะที่ก่อเหตุปล้นทรัพย์เขามาจนกระทั่งถึงบริเวณนี้ค่ะ
ที่กลุ่มคนร้ายนั้นได้มีการหักหลบรถเพื่อจะเลี้ยวเข้าซอยอย่างกระทันหัน
และด้วยความเร็วที่ทำมาทำให้ผู้เสียหายไม่สามารถเบรกรถได้ทัน
กระทั่งรถของเขาชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของหนึ่งในคนร้าย
และยืนรอมอบตัวพร้อมให้ข้อมูลตำรวจในจุดเกิดเหตุ
ก่อนที่ตอนเช้าวันนี้นายนรินทร์จะเข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้ง
ฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ขณะที่คดีที่นายนรินทร์ถูกปล้นทรัพย์ตำรวจได้ติดตามตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วสามคนและยังเหลือ
สำหรับกระบวนการหลังจากนี้ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อขอศาลอนุมัติหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุฐานร่วมกันปล้นทรัพย์ในเวลากลางคืนต่อไป
ผ่าพิมลคังโรศักดาข่าวเทรัฐทีวี รายงาน